ให้ยืมเงินแบบไม่เข้าใครออกใคร

มีปัญหาเนี่ยคุณผู้ชมทำกันยังไงเพราะว่าคู่นี้สุดท้ายฟันกันตายเลยค่ะ
คนในคลิปพยายามตะโกนบอกเขาตายแล้วอย่าไปทำเขา
แต่ผู้ชายคนนี้ถือมีดขอด้ามยาวเดินไปกระทืบคนที่ล้มอยู่ที่พื้นก่อน
แล้วเอาด้ามมีดขอเนี่ยฟาดลงไปแบบจังเลยสองทีด้วยกัน
สองคนนี้ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นญาติกันค่ะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายแสงดาวจันทบับภาษีนะคะอายุห้าสิบสองปี
สภาพคือเหมือนสติหลุดแล้วค่ะใครพูดอะไรไปก็ไม่ได้ยิน
ส่วนคนที่ถูกทำร้ายนอนกองที่พื้นเนี่ยคือนายอัครพลปาคำหรือในบาสอายุสามสิบเจ็ดปี
จริงตอนถ่ายคลิปนี้เขายังไม่ตายนะคะแต่สภาพคือรวยรินแบบเต็มทีแล้วอะค่ะ
นายแสงดาวเนี่ยเอามีดขอด้ามนี้ฟันแขนแทงท้องจนในบาสเนี่ยไส้ทะลัก
เอาด้ามมีดฟาดไปอีกสองทีกระทืบแบบโอ้โหเหมือนคนบ้าคลั่งสติหลุดไปเลย
จากนั้นก็เดินถือมีดขอยาวไปโวยวายอารวาสอยู่กลางถนนนะคะ
ชาวบ้านทำได้แค่ถ่ายคลิปไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยหรือเข้าไปห้ามเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย
ตำรวจสภเมืองเลยก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ
ประสานกำลังทั้งชุดสายฟ้าอุปกรณ์ไม้งามแล้วก็กู้ภัยไประงับเหตุด้วย
ไปถึงค่ะนายแสงดาวก็ยืนอารวาสถือมีดขออยู่นี่แหละค่ะ
แต่สภาพนายแสงดาวเองก็บาดเจ็บนะคือมีบาดแผลถูกฟันเลือดอาบใบหน้าเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังใช้ไม้งามบุกเข้าชาร์จตัวแล้วก็คุมตัวไปได้
ใกล้กันก็มีร่างของในบาสนอนหายใจโรยรินบาดเจ็บสาหัสอยู่
แขนโดนฟันเห็นที่มือไหมคะมือโดนฟันจนเละเลย
ที่สำคัญคือโดนแทงจนไส้ไหลไส้ทะลักออกมาค่ะ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริงเสียชีวิตค่ะ
ถามคนแถวนั้นเขาบอกสองคนนี้เป็นญาติกัน
ช่วงก่อนเกิดเหตุคือแสงดาวเนี่ยมาทวงเงินกับบาส

แสงดาวเลยมาทวงบอกเอ้ยเงินที่ยืมไปสองร้อยเนี่ยคืนหรือยัง
บาทบอกไม่มีไม่หนีแต่ไม่จ่ายเพราะไม่มีเงินคืนไม่ไม่มีเงินจ่ายคืน

พอชกต่อยกันเสร็จในบาสคนตายเนี่ยไปเอามีดมาฟันแสงดาวเข้าที่หน้า
แสงดาวก็เลยหลุดเลยค่ะทีนี้
วิ่งไปคว้ามีดขอยาวที่บ้านมาฟันเอาคืน
ฟันแขนแทงท้องฟาดฟาดกระทืบซ้ำจนเขาตายเนี่ยค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเหมือนลักษณะเปิดเป็นร้านตัดผมค่ะ
บ้านของทั้งคู่ทั้งคนก่อเหตุและคนตายอยู่ไม่ห่างกันมาก

ก็เลยได้คุยกับญาติของทั้งสองฝ่ายคือคุณบุญยืนนะคะ
คุณบุญยืนบอกว่าจริงแล้วสองคนนี้แสงดาวกับบาสเนี่ยรักกันมากเลยนะ
เออาก็ชอบนั่งดื่มกินด้วยกันคือสนิทกันรักกันมากเลย
แต่ตอนเกิดเรื่องงงเหมือนกันที่เห็นทั้งคู่เนี่ย
ต่างคนต่างจับมีดแล้ววิ่งไล่แทงกัน
ตอนนั้นเห็นแสงดาวล้มลงไปก่อน
แล้วบาทก็เอามีดปลายแหลมฟันแสงดาวเข้าไป
แสงดาวก็แค้นจัดสติหลุดเลย
เอามีดแทงสวนคืนกลับไปอีกค่ะ
คนที่ตายเนี่ยยืมเงินมันสองร้อย เออแล้วมันหวง เออ กันอย่างนี้ อ๋อยืมสองร้อย ครับผม แล้วยังยังไงต่อครับ อ่า คราวนี้ทะเลาะไม่ลงรอยกัน ไม่ลงรอยกันมันไล่กันมาแต่ห่างไกลๆวะ อ๋อไม่ได้
ได้ดื่มกันอยู่นี่ ไม่ไม่ได้ดื่มอยู่นี่ดื่มอยู่ป่าเพราะมันหลีไหลกันมา ครับ แล้วคราวนี้ยังไงครับ

จุดเกิดเหตุก็ไล่กันมาไอ้คนที่ฟันไอ้คนที่แทงเนี่ยล้ม ล้ม อ่าล้ม
และคนคนที่ตายน่ะฟันเขาก่อน
เล่าบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์แต่จังหวะ
มาเจอก็คือเห็นนายแสงดาวยืนอลวาดเหมือนคนคลุ้มคลั่ง
ถือมีดโวยวายเธอก็เลยยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แจ้งทั้งตำรวจแจ้งทั้งกู้ภัยค่ะ
เท่าที่รู้ตอนนี้รู้สึกว่าศพของในบาสเนี่ย

เพราะว่าแม่ในบาสอยู่ต่างประเทศก็ต้องรอคุณแม่กลับมาก่อน
ด้านตำรวจนะคะก็บอกว่าแสงดาวเองก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
คนก่อเหตุนะคะโดนฟันเข้าที่ศีรษะกับใบหน้าก็มีแผลชะกัน
ตอนนี้ก็เลยเนี่ยนะคะแสงดาวก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
ถามนายแสงดาวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคลั่งได้ขนาดนั้น
เขาบอกก็ผมไปทวงเงินบาทอะสองร้อยแต่บาทไม่ยอมจ่าย
ทีนี้ตอนเย็นเลิกงานกลับมาบ้านมันก็เมานิดแล้วล่ะ
ก็เห็นบาสยืนอยู่ก็เลยเข้าไปถามเรื่องเงินอีก
แต่แสงดาวบอกแบบนี้นะคะบาสเนี่ยมารัดคอเขาก่อนก็เลยมีปากเสียง
แล้วก็โดนบาสเอามีดฟันก่อนเขาก็เลยเอามีดฟันคืนป้องกันตัว
แต่ตอนนี้เสียใจก็อยากจะบอกขอโทษกับญาติผู้ตายเหมือนกัน แล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น
เพราะเงินสองร้อยจริงไหมครับ ทะเลาะกันด้วยเงินสองร้อย ครับเงินสองร้อย ใช่ครับเพราะว่าตอนเช้าผมหามเอาเงินคืนทีนี้เขาก็ ไม่ให้ผม
ผมก็ไปทำงานพอเลิกเรียนมาเขาก็มารัดฟันผมเลย อ๋อเริ่ม
เริ่มฟันที่หน้าลุงก่อนเลย
หน้าตรงที่ว่านี่ครับ
เมืองต้นบ่ายวันนี้ตำรวจเดินทางไปรับตัวนายแสงดาว
นำไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดเลยแล้วนะคะ
โอ้โหเหตุเกิดจากเงินสองร้อยบาทนะน้องมิ้น
ก็เข้าใจแหละว่าเงินสองร้อยบาทมันก็คือเงินแล้วมันก็มีค่ามีความหมาย
แต่สองร้อยบาทแลกกับหนึ่งชีวิตเนี่ยนะ

โอ้โหมันรุนแรงเกินไปไหมนะคะ